เวลาเราได้กินอะไรอร่อยแล้วได้ลดราคาราคาดีมันก็ดีถูกไหมคุณ

เพราะฉะนั้นช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปหาอะไรอร่อยทาน
ร้านนี้การันตีเลยว่าเด็ดดวงมากเลย
โดยเฉพาะคนที่รักเส้นแล้วก็ชอบเมนูตุ๋น

บอกเลยว่าฟินสุดคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูกันว่าเมนูที่ว่านี้คืออะไร

เปื่อยที่สุดเลยละลายในปากก็ว่าได้
เพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวรวมหมูตุ๋นเครื่องเทศยาจีนนี้นะคะ

แล้วก็อร่อยเด็ดมานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ

ร้านนี้อยู่ที่ย่านปลาเขากรุงเทพมหานครนี้เอง

เขาบอกเลยนะว่าความเด็ดของที่นี่ก็ คือการใช้หมูเนี่ยมาตุ๋น อืม
ใช้เวลาตุ๋นกว่าครึ่งวัน เพราะฉะนั้นเนื้อเนี่ยนะคะ ค่ะ
ก็จะนุ่มละมุนรสชาติของ เครื่องเทศเนี่ยอืม
ก็กลมกล่อมมากทีเดียวนะคะเรามาเจาะลึกหน่อย
ความกลมกล่อมของหมูตุ๋นที่นี่นะคะเป็นยังไงนะคะ
ลูกค้าเขาบอกว่าโอ้โหอร่อยมาก เพราะว่าเครื่องตุ๋นยาจีนที่เขาใช้ตุ๋นเนี่ยนะคะ ครับ
มันเข้าเนื้อมันทำให้รสชาติของหมูเนี่ยมันคล้ายเนื้อวัวเลยค่ะ
ทำหมูตุ๋นให้ออกมาคล้ายเป็นเนื้อวัวได้
ไม่ธรรมดา โอ้สุดยอด อันนี้เป็นความรู้สึกพิเศษของคนที่เขามาทาน
บางคนเขาก็บอกแบบนั้นแต่ว่าบาง คนที่ไม่ทานเนื้อเขาว่า ใช่
หมูตุ๋นแบบนี้มันก็เปื่อยดี อร่อยดีเข้า เนื้อดี อร่อยดี
เพราะว่าเขาใช้หมูส่วนสะโพกเอามาตุ๋นนะคะ
ตุ๋นออกมาก็จะได้เนื้อที่นุ่มนุ่มเนี่ยนุ่มพอดีพอดีไม่ได้ยุ่ยเละไปเลยนะ
ไม่ได้เละคือละลายในปากแต่ไม่ละลายในมือ
ไม่ใช่ช็อกโกแลตครับ ค่ะหมูตุ๋นกับคุณค่ะและที่สำคัญเนี่ย
ทางร้านเขาใช้หมูตุ๋นครั้งละร้อยกิโลเลยค่ะ
เครื่องการันตีเลยว่าขายดีจริงนะคะ
ด้วยลูกค้าที่มารับประทานกันอย่างต่อเนื่อง
เห็นแบบนี้แทบจะไม่มีที่นั่งเลยก็ว่าได้นะคะ
ใครอยากจะไปพิสูจน์ความอร่อยว่าสมที่เราเล่าให้ฟังหรือเปล่า
ร้านนี้นะคะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
อยู่ที่ซอยลาดประเขาหกสิบสองกรุงเทพมหานคร
ที่สำคัญไม่มีวันหยุดนะคุณ

ปีใหม่ก็เปิดสงกรานก็เปิด

ที่สุดเลยนะใครโทรไปสอบถามก่อนก็ได้

ส่วนใครดูแบบนี้ยังไม่จุใจ
เราจะพาคุณผู้ชมไปฟินกันต่อกับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องส่งท้ายปีจอค่ะ
กับการรวบรวมร้านเส้นจานเด็ดจากจุดเช็คอินยอดฮิตในช่วงปีใหม่ของกรุงเทพมหานคร

เป็นสองเมนูสตรีทฟู้ดเก๋ๆอย่างเส้นใหญ่กรอบผัดกะเพราหมูสับ
และอีกเมนูหนึ่งคุณผู้ชม
สปาเกตตี้ผัดกะปิกุ้งสับ
เป็นร้านอาหารน้องใหม่ในเครือสุพรรณิกากรุ๊ปด้วยใครที่ชื่นชอบไปกันได้
โอ้เป็นจังหวะแบบช่าเลยนะ
กินแล้วแบบมีความสุขเพลิดเพลินนะคะ
ชมวิวสวยแบบนี้แล้วก็รับประทานอาหารอร่อยๆกับเมนูอีกค่ะ

สี่เมนูพาสต้าพร้อมกับวิวพาโนรามาสวยๆแบบนี้
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณผู้ชมติดตามกันได้
เสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง สิบเอ็ดโมง

โอ้โหเห็นแต่ละอย่างแล้วมันน่ากิน น่าทานจริงๆเลยนะ น่ารับประทาน
นูเส้นนะสำหรับคนที่รักเส้นชอบทานเส้นเนี่ยน่าจะถูกใจ
มันช่างเรียกน้ำย่อยดีจริงจังเลยนะ
ท้องนี่มันร้องเหมือนจะทะเลาะกับร่างกายของเราเอง

นั่นคือเสียง ท้องหรือวงร็อก ที่ร้องเนี่ย เออเจ็บคอเลย